เพราะว่ามีคนที่เขาไปเห็นรถกระบะคันหนึ่ง

แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งเกาะอยู่หน้ากระโปรงรถกระบะ

แล้วก็เอาไปโพสต์ลงในสังคมออนไลน์ด้วย
นะครับที่สุดแล้วเรื่องนี้เป็นอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะฮะ
แต่ไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะครับ
โอ้โห คือแล้วไปอย่างเร็วอะ ใช่รถขับเร็วด้วยค่ะ
คนที่เขาเห็นก็ตกใจสิอยู่ดีมีคนเกาะอยู่กระโปรงหน้ารถแบบนี้
แล้วเกาะแน่นมากคือไม่หลุดลงมาเลย
ว่าเขาก็เกาะดีเกาะแน่นดี
กระบะนี่ก็พยายามสายไปสายมานะ ไม่ร่วงอะ
คนที่เห็นก็ตามถ่ายคลิปกันนะครับผู้ที่ไปโพสต์ลงในสังคมออนไลน์เนี่ย
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึก ยี่สิบสี่ เมษายนนะครับ
ระบุข้อความว่าคลิปเหตุการณ์ตรงถนนเส้นในลึกตัดใหม่
มีรถกระบะขับสายไปมามีผู้ชายติดอยู่หน้ารถ
ไม่รู้ว่าเป็นอะไรกันแต่ว่าเอาคลิปมาลงไว้ก่อนนะ
แล้วก็แฮชแท็กสุราชธานีจากคลิปเนี่ยพบว่ามีผู้ชายคนหนึ่ง
เกาะที่กระโปรงหน้ารถกระบะที่ขับอยู่บนถนนนะครับ
อ่าต่อมาก็มีอีกคลิปหนึ่งนะรถหลายคันพยายามขับตามขี่ตามนะครับ
จนกระทั่งกระบะคันนี้ขับไปจอดอยู่ที่หน้าค่ายทหารนะครับ
อ่าแล้วก็จะมีอ่าผู้ที่เป็นผู้ชายสูงอายุนะครับ
เครื่องแบบคล้ายรอปภเกาะอยู่หน้ากระโปรงรถ
อ่าที่มีคนเข้าไปช่วยกันลงมาได้ จากการตรวจสอบนะครับ
หลังจากที่รถกระบะไปเลี้ยวแล้วก็ไปจอดอยู่ที่ป้อมหน้าค่าย
วิภาวดีรังสิตนะครับที่สุราชธานีนะครับ
เหตุการณ์เนี่ยเป็นถนนสายตัดใหม่ค่ายวิภาวดีรังสิตนะครับ
ทหารกับสายตรวจที่เขาได้รับแจ้งเหตุด้วยเขาก็มาช่วยกันนะครับ
ผู้ที่เป็นคนขับรถกระบะชื่อว่านายอนันต์หนูเที่ยงอายุสี่สิบห้าปี
ส่วนชายที่เกาะ ฝากระโปรงหน้ารถกระบะมาชื่อว่านายสมคิดแซ่จิวอายุหกสิบสองปี
นี่ที่เหลือคือผู้ที่เห็นเหตุการณ์ค่ะเราทำภาพกราฟิกจำลองเหตุการณ์
ตามการสอบปากคำของคนที่เป็นทั้งคนเกาะกระโปรงรถกระบะกับคนขับรถกระบะนะฮะ
จากการสอบสวนของตำรวจทำให้ทราบว่าทั้งคู่เป็นรอปภทำงานที่เดียวกันอ่า
แต่ว่าต่างวัยกัน เกิดมาจากความไม่พอใจกันนะ
เพราะว่ามีปัญหาทะเลาะวิวาดกันมาโดยตลอดก่อนเกิดเหตุก็ทะเลาะกันอีก
นายอนันต์รอปภวัยสี่สิบห้าปีเขาขับรถกระบะออกไปหลังจากทะเลาะกัน
แต่นายสมคิต รอปภวัยหกสิบสองที่เห็นว่านายอนันต์ขึ้นไปขับรถกระบะ
คิดว่าจะขับมาชนตัวเองค่ะก็เลยกระโดดขึ้นเกาะฝากระโปรงรถเลย
หลังจากนั้นนายอานันต์พอเห็นนายสมคิตกระโดดเกาะฝากระโปรงรถ
ก็ขับรถออกไปแล้วก็พยายามสายไปสายมาเพื่อหวังจะให้นายสมคิดเนี่ย
ตกลงไปจากรถ จะได้ไม่ต้องตามกันมา
นายสมคิตก็เกาะแน่นนะฮะทั้งฝากระโปรงแล้วก็กระจกข้างอะ
เกาะอย่างแน่นใช้เท้าถีบกระจกหน้ารถจนแตกด้วยนะ
ซึ่งก็เกาะไปทั้งหมดเนี่ยเป็นระยะทางกว่าห้ากิโลเมตร
มาถึงหน้าป้อมค่ายทหารค่ายวิภาวดีรังสิตอ่า

เขาก็จะให้ทหารช่วยนะ ค่ะ

แต่ว่าโอ้โหทำไมลุงสมคิดเกาะไม่ปล่อย

เนี่ยลองไปฟังนะฮะว่าช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง ก็มันมีปัญหาตรงที่ว่าเรามาทำงานร่วม
สองปีที่แล้ว ค่ะ

คือลุงสมคิดบอกว่าตอนที่เกาะอยู่หน้าฝากระโปรงรถก็คิดในใจว่ามันจะไปถึงไหนวะเนี่ย
ไม่จอดสักที ส่วนอานันต์คนขับรถกระบะก็คิดในใจว่าเมื่อไหร่จะลงวะเนี่ย

คือชาวบ้านที่เขาเห็นเนี่ยเขาตกใจไงเขาคิดว่าเป็นเหตุ
รถชนรถขับชนคนแล้วไม่ไม่ยอมหยุดช่วย
คนยังค้างอยู่ที่หน้ารถเขาก็เลยตามกันไป
เหนียวมากนะฮะมือนะที่สุดแล้วถูกแจ้งข้อหาทั้งสองฝ่ายครับ
คนขับรถกระบะก็คือขับรถประมาทหวาดเสียวปรับไป หนึ่งพัน บาท
ส่วนนายสมคิต ก็ถูกแจ้งข้อหาประพฤติตนก่อความวุ่นวาย
อันนี้ปรับก็หนึ่งร้อยบาททั้งคู่ก็ไม่ติดใจเอาความกันเรื่องอื่น
ก็ปล่อยตัวกลับบ้านกันไป

แขนจะมีแรงป่ะไม่รู้เกาะรถอยู่ตั้งนาน